อุบลราชธานีเรื่องใหญ่แล้วล่ะนะครับเรื่องของน้องแก้ว
น้องแก้วอายุสิบหกจำได้ไหมนะฮะน้องแก้วอายุสิบหกเนี่ย
ถูกในหน้าค้าประเวณีเอาเธอมาไลฟ์มาไลฟ์เพื่อขายบริการทางเพศ
แต่ว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยน้องแก้วมาบอกว่า
คนที่ใช้บริการเธอมากที่สุดรู้ไหมเป็นคนกลุ่มไหน
เป็นคนในเครื่องแบบครับ ยุ่งสิฮะเพราะตอนนี้นะครับ อืม
เขาต้องเร่งประชุมด่วนกันเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ในอุบลราชธานีเลยแหละนะครับ
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี
ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองอุบลราชธานีแล้วก็ยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานี
ไปติดตามคดีครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่นางสาวแก้วอายุสิบหกปี
อ้างว่านายพิมพิลาวันนาลิกุลหรือว่านายศักดิ์นะฮะ
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวประจวบคีรีขันนะ
พาเธอไปค้าบริการทางเพศตามจุดต่างๆเพื่อหาหลักฐาน
มาประกอบสำนวนคดีครับจุดแรกเป็นรีสอร์ทในเขตตะบนกุฎลาศ
อำเภอเมืองอุบลราชธานีนางสาวแก้วให้การบอกว่า
เป็นจุดที่ในศักดิ์เนี่ยในศักดิ์เนี่ยพามาขายบริการให้กับลูกค้านะครับ
วัยกลางคนถึงสองครั้ง นะฮะแต่ละครั้งเนี่ยนายศักดิ์จะนั่งรออยู่ข้างนอก
แล้วรอรับส่วนแบ่งสามร้อยจากค่าตัวนะฮะของเธอเนี่ยที่ได้ห้าร้อย
เจ้าหน้าที่จึงให้ผู้ดูแลรีสอร์ทเอาเอกสารบันทึก
ทะเบียนผู้เข้าพักมาแสดงซิรีสอร์ทนะครับไม่สามารถนำมาแสดงได้
จึงได้ทำประวัติไว้แล้วก็ให้นำเอกสารมาชี้แจงในภายหลัง
จากนั้นไปจุดที่สองเป็นรีสอร์ทเหมือนกันในเขตอำเภอดอนมอดแดง
จุดนี้นางสาวแก้วให้การบอกว่าเข้ามาใช้บริการเนี่ยเข้ามาให้บริการสินะแปดครั้ง
จากการตรวจสอบผู้ดูแลรีสอร์ทเนี่ยอ้างว่าไม่แน่ใจว่านางสาวแก้วเนี่ยมาให้บริการหรือเปล่า
เพราะว่ามีลูกน้องคอยดูแลช่วงกลางคืนแขกที่มาใช้บริการที่นี่ก็ใส่หน้ากากอนามัยเลยมองเห็นไม่ชัด
จุดที่สามเป็นกระท่อมที่ในศักดิ์พักอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านในเขตอำเภอตาลสุม
จุดที่สี่เป็นเรือนนอนของเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานหนึ่งในพื้นที่อำเภอดอนมดแดง
นอกจากนี้นางสาวแก้วเนี่ยยังเปิดเผยอีกว่าคนที่มาติดต่อขอซื้อบริการจากเธอมีหลายอาชีพนะ
มีทหารมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมีวัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
รายได้เนี่ยจากการขายบริการเนี่ยส่วนหนึ่งในศักดิ์เนี่ยเอาไปดาวน์รถจักรยานยนต์ที่จะใช้แบบคอยไปส่งเธอ
ไปส่งเธอตามรีสอร์ทนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลมาอีกครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่านางสาวแก้วให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เรื่องการคุมกำเนิด
คือในศักดิ์เนี่ยพาไปฝังเข็มคุมกำเนิดฮะจากสถานพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นที่สงสัยของเจ้าหน้าที่ว่า
หากเป็นตามที่นางสาวแก้วอ้างทำไมสถานพยาบาลแห่งนี้
ถึงคุมกำเนิดด้วยการฝังเข็มให้เด็กอายุสิบหก
และมีผู้ปกครองมารับรองหรือเปล่า

ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ต้องให้แพทย์ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งด้วย
ส่วนในศักดิ์โดนข้อหาไปครับฐานค้ามนุษย์
โดยแสวงหากำไรจากการค้าประเวณีแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์
ส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการสอบสวน
เดี๋ยวตำรวจจะขยายผลนะครับหาผู้ซื้อบริการด้วยนะครับ ค่ะ